คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่

พาไปที่บ้านของสอสองของผม

ที่ไหนรู้ไหมครับที่นั่นเองก็คือที่อุทยานน้ำตกผาหลวงนะครับ
สวยงามขนาดไหนไปดูบรรยากาศกันเลยครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับดอกไม้ป่าหลากสีสันสวยงามชูช่อบานสะพรั่งบนลานหินนะครับ
ในพื้นที่วรรณอุทยานน้ำตกผาหลวงเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าดงภูโหลนอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ได้เพียง สองถึงสาม ปี
แต่ก็สามารถดึงดูดใจนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยเลยคุณ

ครับสีของเขาธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ
โดยดอกไม้ป่านานาชนิดเหล่านี้มีทั้งดอกมณีเทวาหรือว่าย่ากระดุมเงินสีขาว
ดอกดูสิตาหรือว่ายากข้าวก่ำน้อยก็จะชูช่อสีม่วงเข้มตัดกับสีขาว
แล้วก็ดอกสร้อยสุวรรณาช่อสีเหลืองอร่ามแล้วก็ย่าหมู่ดาวสีม่วงอ่อน
ซึ่งในช่วงหน้าหนาวแบบนี้จึงมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปชมความงามของธรรมชาติ
สร้างสรรค์ความงดงามนี้ให้เราได้เห็นกับตานะครับ
แล้วก็สัมผัสความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งกางเต็นท์พักแรมอีกด้วยนะครับ
สำหรับช่วงหน้าหนาวปีนี้ถือว่าดอกไม้ป่าที่นี่ออกดอกมากกว่าทุกครั้งนะ
ทั้งยังออกดอกพร้อมกันหลายพันบนผืนป่าขนาดใหญ่
แล้วก็ยังมีทุ่งดอกไม้ป่าแห่งนี้ยังส่งกลิ่นหอมด้วยนะ
กระจายไปทั่วบริเวณสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว

ดูลานหิน ดูโขดหิน ดูดอกไม้ป่า แล้วก็เดินป่าจริง ๆ นะครับ
ผู้สนใจสามารถสอบถามเส้นทางได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาเลิน

หมายเลขโทรศัพท์โดยตรงมือถือเขาเลยนะฮะ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ แปด สาม สาม สี่ แปด นั่นเองนะครับ ค่ะ
สำหรับพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีสิ่งที่เด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวส่วนมาก
ก็จะเป็นลักษณะของลานหินและบนลานหินก็จะมีดินอยู่เล็กน้อย
ทำให้ดอกไม้ที่เป็นลักษณะที่เขาขึ้นได้ในที่ที่ไม่ต้องมีน้ำ

ใช่ค่ะและจะเป็นลานทุ่งกว้างแบบนี้เลย
มีหลายที่เหมือนกัน ที่ผาแต้มก็มีลักษณะ ใช่ค่ะ สวยน่าไป ผาแต้มก็อุบล
และตอนนี้เชื่อว่าใครหลายคนน่าจะถึงผาแต้มแล้ว
เพราะว่าเป็นจุดที่ชมแสงอาทิตย์แสงแรกของประเทศ
ถ้าตื่นเช้าแบบนี้นะไปชมได้เลยนะ ใช่ค่ะ